การเลี้ยงหนูมันมีวิธีคุณผู้ชมครับ

เสื้อผ้าหน้าผมต้องมี กระเป๋ารองเท้าหนูต้องมี กระเป๋า รองเท้าไอ้หนูอะไรต้องมีเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าใส่
แล้วที่สำคัญเรื่องของการเลี้ยงหนู ระวังอย่าโดนจับได้
ตายเลยนะ ตอนนี้จับได้แล้ว คาหนังคาเขาเลย
เอาแต่ที่พูดเนี่ยพูดเล่นจริงเนี่ยเรื่องการเลี้ยงหนูเนี่ยมันสร้างรายได้
ใช่ เอ้าเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูหนูยักษ์เขาสร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยนะ
โอ้ นี่คือเลี้ยงหนูแล้วจะรวยใช่ไหม
เลี้ยงหนูเลี้ยงหนูเลี้ยงหนูสิคะ
เลี้ยงหนูแล้วจะรวยนี่หนูยักษ์ไหมล่ะ
โอ้โหคุณเคยเห็นหนูใหญ่แบบนี้ไหมอะ
ไม่เคยจะเห็นขนาดนี้วิ่งหนีไปแล้ว
ทำปากจูน่ารักเชีย โอ้ถ้าคิดถึงให้ทำปากจู
ที่จังหวัดอุดรธานีที่นี่ครับสวนคู่บุญฟาร์ม
ที่นี่เขาเลี้ยงฟาร์มเป็นฟาร์มสัตว์เลี้ยงหายาก
คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าช่วงนี้กำลังมาแรงเลยก็คือ
อ้นใหญ่ อ้นใหญ่ ไม่ใช่คนชื่ออ้นแล้วตัวใหญ่ มันเป็นชื่อของหนูพันธุ์นี้ ก็คือหนูอ้น คือ
อ้นใหญ่อ้นใหญ่เลี้ยงหนูอ้นใหญ่อ้นใหญ่มันดูน่ารักนะดูสิ
โอ้โหกอดทีละอุ่นเลยครับตัวกลมแบบนี้ก็หน้าตาน่ารักแบบนี้
เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับชอบอาศัยอยู่ใต้ดินหรือว่าโพรงไม้
ไม่ดุร้ายครับเห็นไหมจับขึ้นมาอุ้มพูดคุยได้สบาย
อยากรู้ไหมว่าทำไมเจ้าของฟาร์มเขาถึงได้เปิดเพาะพันธุ์หนูอ้น
แทนที่จะเป็นฟาร์มสุนัขฟาร์มแมว ทั่วไปเออ
ถามเขาหน่อยเขาบอกว่าตัวเองนั้นผันตัวจากการเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว
มาเปิดฟาร์มอ้นใหญ่เนื่องจากสนใจส่วนตัวและเห็นว่าสัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์ที่หายาก
ปัจจุบันฟาร์มที่เพาะพันธุ์สัตว์ชนิดนี้น้อยมาก น้อยมากแล้วเป็นที่ต้องการของตลาด
คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คู่หนึ่งหมื่นบาท

ก็คิดเอาเองแล้วกันนะคู่หนึ่งเป็นหมื่นอะ
สนใจไหมล่ะโทรไปติดต่อเลยก็ได้นะครับคุณผู้ชม
ถ้าสนใจอยากจะลองทำอาชีพนี้ดูนะครับ
ผมขึ้นหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ให้นะฮะ
หรือว่าสนใจก็ไปติดต่อที่ฟาร์มนี้ได้นะครับ
สวนคู่บุญฟาร์มที่บ้านหนองสร้างคำตำบลโนนสูง
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เห็นแบบนี้แล้ว ค่ะ
ต้องศึกษาก่อนนะถ้าจะคิดจะเลี้ยงแล้วก็
ศึกษานิสัยใจคอมันดูมันว่าชอบแบบไหนแล้วอาศัยยังไง
จะได้ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงเจ้าหนูอ้นยักษ์
จริงไม่ว่าจะทำอะไรเราก็ต้องศึกษารายละเอียดของมันให้ดี
ให้ถี่ถ้วนก่อนว่าเราเข้าใจพฤติกรรมของมันที่แท้จริงหรือเปล่า
แล้วเราจะได้เลี้ยงแล้วประสบความสำเร็จอย่างที่คุณชนะบอก
โอ้โห เพิ่ง เคยเจอหนูใหญ่ยังกับแมวรายได้ ดีอะ
เลี้ยงหนูแล้วรวยมีที่ไหนที่นี่
อย่างนี้เลี้ยงแล้วจนลงจนลงอย่างนี้
ไม่ดีเปลี่ยนวิธีการไปเลี้ยงอ้นใหญ่ดีกว่า
หนูแล้วจนไม่เท่าไหร่หนูเทพี่ด้วย
เลี้ยงหนูอ้นใหญ่รับรองหนูไม่เทพี่แล้วแหละ